อุบัติเหตุนะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณผู้ชมแล้วกัน
ชุมพรเนี่ยมีรถบรรทุกน้ำมันเขาลงจากเขามา
เบรกแตกเบรกไม่อยู่แล้วมันมีรถจักรยานยนต์ของสองสามีภรรยาเนี่ยขับอยู่
โดนทับสิครับ โดนทับเลยเสียชีวิตเลยนะฮะ
คราบที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือคราบน้ำมันเหรอคะ?
นี่ครับ เต็มแบบนี้คุณผู้ชม
คือลำพังเบรกแตกมันก็มันก็ยากแล้วนะ
การควบคุมรถแต่ว่าพอเบรกแตกปุ๊บรถมันพลิกแล้วมันไปทับเขา

นี่คือภาพนาทีสลดนะครับที่บริเวณสามแยกครับ
เข้าสู่ถนนหลักชุมพร ปากน้ำชุมพรอำเภอเมืองชุมพร
รถบรรทุกน้ำมันเนี่ยบรรทุกมาหนึ่งหมื่นหกพันลิตร
พุ่งลงมาจากเนินเขาชื่อว่าเขามัสซี
ลงมาด้วยความเร็วโดยไม่ได้เบรกเลย
คนขับหักพวงมาลัยเลี้ยวแบบเลี้ยวซ้ายแบบกระทันหันนะฮะ
เพื่อจะเข้าตัวเมืองรถมันก็หนักมาด้วยความเร็วแน่นอน
คุณผู้ชมเบรกไม่อยู่ครับเหวี่ยงแล้วก็พลิกคว่ำ
แล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีสองสามีภรรยาชาวอิตาลี
ขี่รถจักรยานยนต์มาพอดีตรงนั้นพอดีถูกรถเหวี่ยงคว่ำแล้วก็ไปทับ
นะฮะถลายลากกันไปครับเสียชีวิตคาที่ทั้งคู่นะครับ
หลังจากเกิดเหตุก็มีเจ้าที่เข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ใช้เวลาการเคลียร์พื้นที่เพราะว่ามีคราบของน้ำมันรั่วไหล
เต็มพื้นถนนเลยแล้วต้องใช้รถเครนขนาดใหญ่
ยกรถน้ำมันออกไปจากจุดเกิดเหตุทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสองชั่วโมงคุณผู้ชม
ในการต้องเคลียร์พื้นที่ตรวจสอบสภาพรถบรรทุกน้ำมัน
ล้อยางบางเส้นคือดอกยางไม่มีแล้วอะ ค่ะ

เหลืออยู่เพียงแบบเล็กน้อยเองคุณผู้ชม
ที่มันเกาะขอบล้ออยู่อะครับตรงกลางไม่มีดอกยางแล้วอะครับ
มันก็เกาะถนนไม่ได้ไงมันลื่นนะครับ
ตำรวจคุมตัวคนขับรถบรรทุกน้ำมันคนนี้ไปตรวจหาสารเสพติดแล้วก็แอลกอฮอล์
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นะครับอีกหนึ่งเหตุการณ์ไปดูนาทีอุบัติเหตุที่บริเวณสามแยกไฟแดง
หน้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นคุณผู้ชมดูภาพก่อน
นี่นี่ฮะข้างหลังเห็นไหมมุมขวา
มาแบบยังไงก็ไม่รู้ฮะเหยียบเข้าไปแบบนี้เลยดูรถสิครับ
คือตรงนี้คือประตูมดินแดงถนนมิตรภาพของอำเภอเมืองขอนแก่น
รถบรรทุกปูนคันนี้นะ นะฮะไปชนกับรถที่จอดอยู่ที่บริเวณแยกเนี่ย
ได้รับความเสียหายไปแปดคันรวด ค่ะ เนี่ยฮะรวบไปแบบนี้เลยครับ
สภาพพังยับเลยครับเจ้าของรถบาดเจ็บเล็กน้อย
ก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนอีกเจ็ดคันก็พังเสียหายเล็กน้อยนะครับ
โดยเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีผู้เสียชีวิตนะครับส่วนคนขับบอกว่า
จะบรรทุกปูนไปส่งในมขอนแก่นนี่แหละแต่ว่าเบรกแตกครับ
บังคับไม่อยู่ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับ
วันนี้คุณทัศนัยพาไปดูที่ต่างจังหวัด